คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของน้องเฟรมหน่อยค่ะเป็นเด็กผู้ชายอายุสิบสองปีนะคะน้องเฟรมกับเพื่อนเนี่ยเขาเข้าไปในพื้นที่ที่เก็บของกลางเป็นไม้พยูงในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยที่จังหวัดอุบลราชธานีเขาเข้าไปกับเพื่อนช่วงเวลากลางคืน แล้วก็พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาล้อมเป็นรั้วไฟฟ้า ปรากฏว่าน้องเฟรครับอืมมเนี่ยถูกรั้วไฟฟ้าอันนี้แหละช็อตจนเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางคืนของวันที่สิบเก้าตุลาคมนะคะไปพบศพก็คืออีกวัน
แต่ทางครอบครัวของน้องเฟรมเขาบอกว่าติดใจสงสัยการเสียชีวิตของน้องเฟรมเนี่ยหลายเรื่อง
โดยเฉพาะก่อนที่เขาจะเผาศพน้องเฟรมเขาก็เปิดโลงดูศพ
ทางครอบครัวบอกว่ากระโหลกหน้าผากมีรอยยุบคล้ายถูกทุบด้วยด้ามปืนใบหน้าเขียวช้ำ
แล้วก็มีอีกหลายประเด็นที่ทางครอบครัวติดใจสงสัยแล้วก็บอกว่าตามเรื่องนี้มาเป็นเดือนไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเลย ครับ
ตัวคุณแม่นะคะคุณแม่อุไลธันวิมาเขาออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
คุณแม่บอกว่าน้องเฟรมลูกชายเนี่ยเขาไปกับเพื่อนวัยเดียวกันนี่แหละค่ะ
เข้าไปในพื้นที่เก็บของกลางไม้พยูงแล้วก็เขาเก็บยานพาหนะใช้ขนไม้เลื่อยยนตัดไม้ของเจ้าที่ป่าไม้เนี่ยนะคะ
เขาเก็บเอาไว้ที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยจังหวัดอุบลราชธานี
แล้วตรงนั้นเนี่ยมีเป็นรั้วไฟฟ้าล้อมเอาไว้ค่ะน้องเฟรมถูกรั้วตรงนั้นแหละช็อตนะคะ
แม่เขาบอกว่ามีหลายประเด็นที่แม่สงสัยอะค่ะเช่น ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงขั้นต้องล้อมรั้วไฟฟ้าด้วยอะ
ตรงนั้นมันเป็นบ้านคนก็เยอะมันเป็นพื้นที่ที่เป็นชุมชนนิดนึงอะค่ะ
ก็เลยบอกว่าทำไมถึงขั้นต้องล้อมรั้วไฟฟ้าทำไมไม่ให้มีเจ้าหน้าที่เวรยามาดูแลของกลาง
อันนี้เรื่องแรกนะคะ เรื่องที่สองก็คือสภาพศพของน้องเฟรม ครับ
คุณแม่บอกว่าเหมือนกับถูกทำร้ายก่อนไฟช็อตจนเสียชีวิต
แม่ก็ทำเรื่องร้องเรียนไปที่สื่อแล้วก็ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อขอความเป็นธรรม
แล้วก็มีเพจดังก็ออกมาโพสต์เรื่องนี้เหมือนกันเพจดังก็บอกว่าโอ้โหเป็นเดือนแล้วทำไมยังไม่เห็นมีความคืบหน้าเลย
ความคืบหน้าล่าสุดค่ะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปถามเรื่องนี้จากคุณแม่อุไลนี่แหละค่ะ
คุณแม่ก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาช่วงนั้นปิดเทอมพอดี
เฟรมกับเพื่อนในหมู่บ้านอายุใกล้กันนี่แหละสามคนเขาขี่จักรยานยนต์ไปเที่ยวเล่นกันแล้วก็มุดเข้าไปในรั้วที่เจ้าหน้าที่เก็บของกลาง
เนี่ยมันมีเป็นสองชั้นนะคะพอไปถึงชั้นที่สองชั้นตรงเนี้ยปล่อยกระแสไฟฟ้าคือเป็นรั้วรอบกองไม้พยูงอะค่ะไม้พยุงเป็นของกลางรั้วตรงนี้เนี่ยก็เลยเหมือนกับไฟดูดนะคะเพื่อนที่ไปด้วยกันก็พยายามจะช่วยน้องเฟรมนะแต่เพื่อนที่ไปช่วยก็ถูกไฟดูดตามไปด้วยอะค่ะจังหวะนั้นยามที่อยู่ด้านหน้าสาดไฟมาที่กองไม้พยูงเพื่อนที่ไปด้วย

ของการถูกทำร้ายก็เลยติดใจสงสัยในประเด็นนี้
เขาก็บอกว่าตรงนั้นเป็นที่เก็บของกลางไม้พยุง

แล้วเขาก็บอกว่าชาวบ้านแถวนั้นจะรู้ว่าเป็นที่เก็บของกลาง

คือว่าคันว่าเสียประจำ

เขานักเขามาขโมยนี่สองสามเทื่อแล้ว
สองสามเถื่อเป็นอย่างคือบทจับมั่น

พ่อแม่ให้รับรู้ว่าลูกเจ้านี่ไปรักเด้อ

พ่อแม่กับโบหูเพราะว่าภาษาเด็กของมันเป็นเหรน
มันก็บ่ได้ว่าเขาสิไปเอาไม้ยูงเด้อซั่นสิมันก็บ่ว่าแม่นบ่ล่ะคะ
เหมือนกับเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าคือก่อนหน้านี้เคยมีคนเข้าไปขโมยไม้พยุงของกลางเยอะ
แล้วบางครั้งก็เป็นเด็กเด็กเข้าไปอะไรแบบนี้
แต่คุณแม่ก็บอกว่าอีกมุมหนึ่งช่วงจังหวะที่รั้วไฟฟ้าช็อตน้องเฟรมอยู่
น้องเฟรมเขาก็ร้องนะแล้วช่วงที่เจ้าหน้าที่สาดไฟไปส่อง
ก็น่าจะเห็นสิว่าน้องเฟรมถูกรั้วไฟฟ้าช็อตอยู่ตรงนั้น
ทำไมไม่เข้าไปช่วยตั้งแต่ตรงนั้นปล่อยให้กว่าจะไปเจอศพเนี่ย

แล้วก็มีร่องรอยที่ไม่ใช่แค่ถูกไฟฟ้าช็อตอีก
เนี่ยค่ะคุณแม่บอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ของอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยเข้ามาเจรจา
ขอจ่ายเงินช่วยเหลือ เก้าหมื่น บาท
แต่ทางครอบครัวบอกว่าน้อยเกินไปไม่ขอรับ
ก็ไปแจ้งความให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นคำถามของทางแม่ของน้องที่เสียชีวิตก็คือ
ทำไมต้องล้อมรั้วไฟฟ้า
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าก็มีชาวบ้านลักลอบเข้าไปบ่อย
รั้วเข้าไปดึกดื่นเพื่อขโมยไม้ของกลาง
ไม้พยุงที่เป็นไม้ห่วงห้ามสำคัญ ค่ะ
สองก็คืออ้าวถ้าอย่างนั้นช่วงที่เด็กมุดเข้าไปแล้วโดนไฟฟ้าดูดอะ
แล้วสาดไฟมาแล้วเพื่อนสะบัดสลัดหลุดแล้วก็วิ่งหนีไปได้คนหนึ่งเนี่ย
ก็มีหมาหงหมาเห่าน้องเฟรมร้องเนี่ยทำไมไม่ช่วย
หรือไม่เข้าไปช่วยแล้วหรือทำไมไม่ตัดไฟ

รอยที่หน้าผากของลูกเขาเหมือนถูกทุบถูกทำร้ายเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ
เรื่องนี้นะครับทางนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้าอุบลราชธานี
ซึ่งดูแลพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยนะครับ
บอกว่าคืนวันเกิดเหตุคืนนั้นฝนตกฮะ ก็เลยทำให้เครื่องตัดไฟเนี่ย มันไม่ทำงานนะ
เครื่องตัดไฟที่รั้วไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ทำงานนะครับ
ส่วนที่ต้องใช้รั้วไฟฟ้าแทนยามแทนคนแทนเจ้าหน้าที่มาเฝ้าก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของอุทยานมีน้อย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องออกไปลาดตระเวนไปป้องกันการลักลอบการทำผิดกฎหมายในพื้นที่อุทยานซึ่งมันก็กว้างใหญ่นะครับ
ตรงนี้เป็นจุด เก็บไม้ของกลางนะฮะก็เลยต้องใช้วิธีนี้เพราะว่าที่ผ่านมานั้นก็มีปัญหามาตลอดก็คือ มีคนลักลอบเข้ามาดึกดึกดื่นดื่นลักลอบรอดรั้วลวดหนามเข้ามาเพื่อที่จะขโมยของกลาง
ขณะเดียวกันนะครับที่ใช้รั้วไฟฟ้าในช่วงกลางคืนเพราะว่า ถูกขโมยของกลางอยู่บ่อยครั้ง ทีนี้ปัญหาที่ว่าพอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเรื่องของน้องเฟรมได้เยียวยาหรือไม่อย่างไร ทางนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรยืนยันว่าเบื้องต้นได้ช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตแล้วนะครับโดยช่วยเหลือค่า

อุทยาน นะครับ ขณะที่ความคืบหน้าของคดีนะครับพันตำรวจเอกเสวกพลทันผู้กำกับการสภ.ใช่ค่ะนาจรวยบอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนได้เรียกตัวเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่ทำหน้าที่เวรยามในคืนวันเกิดเหตุสองคน มารับทราบข้อกล่าวหา ไม่ได้เจตนาฆ่าแต่ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายไปแล้วนะครับจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อส่งฟ้องต่ออัยการต่อไปซึ่งมี

กลางคืน อืม เพราะฉะนั้นในมุมของเจ้าหน้าที่เนี่ย ถูกแจ้งข้อหาไปแล้ว ในมุมของเด็กก็ถูกแจ้งข้อหาไว้เหมือนกัน นะเพราะว่ามีเด็กหลายคนทั้งน้องที่เสียชีวิตแล้วก็เพื่อนๆที่เข้าไปด้วยกัน ครับ ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วก็หนีไปได้ ส่วนหนึ่ง